ผู้เป็นพ่อแท้ของเด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยค่ะ

เพราะจริงลูกสาวของเขาหรือว่าเด็กหญิงสามขวบ
อาศัยอยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับพ่อเลี้ยง

แม่แท้เอาไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้แม่แท้ทิ้งไปเลย
และสาเหตุของการป่วยการเจ็บมันมีเงื่อนงำ
น่าสงสัยว่าเด็กถูกทำร้ายหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะเรื่องราวนี้ต้องติดตามกันนะครับ
เพราะว่านายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

เดินทางมาที่สพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

มาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีครับ
หลังได้รับร้องเรียนจากนายนัทพลทองดวงผู้เป็นพ่อนะ
ว่าลูกสาวอายุสามขวบโดนทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสครับ
โดยแจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคม
แต่คดีไม่ได้รับความสนใจจากตำรวจ
ในการติดตามตัวแม่แท้ของเด็ก
แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กมาสอบสวนนะครับ
พ่อแท้ของเด็กเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
แม่แท้ของเด็กได้พาลูกสาวไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลราชเทวี
แต่ทีนี้ทางโรงพยาบาลเอ้าเห็นว่าเอ้า

แต่ปรากฏว่าผู้ปกครองหรือว่าแม่แท้หายไปฮะ
โรงพยาบาลไม่สามารถติดต่อแม่ของเด็กได้

ผ่านพมพัฒนาสังคมจังหวัด
เพื่อให้ติดต่อทางฝั่งของพ่อแท้ของเด็กแทนนะครับ
เนื่องจากโรงพยาบาลมีการพบ

คือมีรอยฟกช้ำสมองเหมือนโดนของแข็งกระแทก

เพราะไม่ใช่เป็นการเจ็บป่วยธรรมดาธรรมดานะครับ
แล้วก็มีการแนะนำให้ไปแจ้งความดำเนินคดี

เพราะตั้งแต่แม่เด็กเอามารักษาก็หายตัวไปเลยนะครับ
และหมอยังแจ้งว่าน้องต้องผ่าตัดสมอง
เจาะคอคุณอาการสาหัสขนาดนี้
เด็กสามขวบเองนะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
และอาจจะเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงตลอดชีวิตนะครับ
โดยประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะฮะ
นายรณรงค์ก็บอกว่าพ่อแม่เด็กแยกทางกันอยู่นานแล้วนะครับ

แล้วก็ทราบว่าแม่เด็กมีสามีใหม่ก็คือพ่อเลี้ยงของเด็ก
และก็มันมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจคือเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ลูกชายอีกคนวัยสองขวบเสียชีวิตปริศนาคุณ
ตอนนั้นแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กชายวัยสองขวบ
บอกว่ามีเลือดออกในช่องท้อง
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย
แต่ทีนี้ครับมันมาเกิดเหตุเหมือนซ้ำซ้อนอีกทีคุณ
เมื่อเกิดเหตุกับเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้
ทีนี้นายรณรงค์ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยเรื่องคดีหน่อย
ต้องไปตามจับคนที่ทำกับเด็กให้ได้
ไม่ว่าจะเป็นเด็กชายสองขวบหรือจะเป็นเด็กหญิงสามขวบ

ยังสงสัยทั้งแม่แท้แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กด้วยนะครับ
วันนี้เองพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ได้มีการติดตามความคืบหน้าคดีนี้
โดยเรียกประชุมพนักงานสอบสวนที่สพบางบัวทองนะครับ
โดยบ่ายวันนี้เองพ่อของเด็กก็จะเข้าหาบรือกับทนายรณรงค์
เพื่อปรึกษาแนวทางการดำเนินคดีกับผู้ทำร้ายลูกสาววัยสามขวบนะครับ
รวมถึงอาจจะมีการขอให้มีการบรื้อคดี
ของลูกชายวัยสองขวบที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคุณนะ
เพราะผลชนะสูตรระบุสาเหตุการตายว่ามีเลือดออกในช่องท้อง
ก็ไม่รู้ว่าลูกชายตัวเล็กจะถูกทำร้ายร่างกายจนตายหรือเปล่า
ส่วนลูกสาวคนนี้สามขวบจะถูกทำร้ายร่างกาย
จนบาดเจ็บสาหัสจากฝีมือของแม่แท้ๆและพ่อเลี้ยงหรือไม่นะฮะ
ยังเป็นคดีที่น่าติดตามอยู่นะครับ